ช่วงนี้เดี๋ยวไปดูเรื่องราวของสีสันในวันนี้กันหน่อยว่า
เรามีอะไรมานำเสนอคุณผู้ชมบ้างในตลอดข่าววันนี้

นี่เลย รวมข่าวเด็ดข่าวขำต้อนรับวันเด็กปีหก
ที่มองแล้วต้องชวนยิ้มกับเรื่องราวของน้องตัวน้อยเหล่านี้ล่ะฮะ
ว้าวพร้อมกับชื่นมื้นไปกับงานมั่นของสองตายายค่ะ
พบรักกันในโรงเรียนแต่ว่าเป็นโรงเรียนอะไร
โรงเรียนผู้สูงอายุงานนี้บอกได้คำเดียวค่ะ
อายุเป็นเพียงแค่ตัวเลขนะจ๊ะ
และจะพาไปตลอดเที่ยววิถีชุมชนประวัติศาสตร์ที่อยู่คู่สายน้ำมาอย่าง
ยาวนานหลายร้อยปีแล้วรับประกันความงดงามที่ใครมาแล้วต้องติดใจ
และพลาดไม่ได้ค่ะกับการแสดงบนหน้าจอทีวีแบบสดๆครั้งแรกของดีเจน้องวิว
ดีเจรุ่นจิ๋วขวัญใจห้วยโจมาพร้อมมุกฮาลั่นดังสนั่นโซเชียลที่นี่ที่เดียวตลอดข่าว

มาผมบอกเลยว่าสนุกมากวันนี้เอาใจน้องหนูแล้วก็แฟนคลับ

เออเดี๋ยวนับ
นับนิ้วเลยเหรอ นับว่าเขามากันกี่คน
เอาจริงนะเขามากันเยอะแยะมากมายแล้วก็อย่าลืมนะครับวันนี้อาชีพในฝันของคุณผู้ชมคืออะไรก็อย่าลืมบอกเรามาด้วย